เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวที่มันเป็นสีสันสนุกสนาน

คนดีนะต้องชื่นชมแต่ว่ากู้ภัยรวมพลเขาต้องเชิดชูกันหน่อย

มาเพื่อที่จะร่วมปฏิบัติการแล้วก็ให้ความรู้ซึ่งกันและกัน
แต่ว่ามีสีสันที่จะมานำเสนอแต่ก่อนอื่นไปดูภาพรวมกันก่อน
นี่คือภาพรวมของการรวมพลคนกู้ภัยสิงห์ทองชัยนาราย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
เป็นการรวมกันของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยจากสี่จังหวัดเลยนะ
ก็มีสิงห์บุรีอ่างทองชัยนาฏและลบบุรีนะครับ
มาครั้งนี้ระดมสรรพกำลังเลยครับ
เครือข่ายด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ร่วมกับใครบ้างล่ะ
มีตำรวจทหารหน่วยแพทย์และพยาบาลแล้วก็รัฐวิสาหกิจด้วยนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ยังเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน

ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงการป้องกันอุบัติเหตุในเทศกาลสงกรานปี สองพันห้าร้อยหกสิบ

นี่แล้วก็ที่สำคัญรู้วิธีการจับงูเหลือมไปด้วย

งูเหลือมจับลิงจับตุ๊กแก่

พอร้อนปั๊บเข้าฝนต่อนี่งูก็จะโผล่เพ่นพลาดออกมา
เอ้าแต่ที่เด็ดที่สุดในงานนี้

นี่เลยประกวดเทวดานางฟ้ากู้ภัย

ส่วนนี้นี่เทวดาเต้นโยกย้ายสายสะโพก

นางฟ้ากู้ภัยก็มาโชว์เสียง

แต่พี่คนนี้มาโชว์ลีลาการไล่รำซะหน่อย

โอ้โหใกล้อะไรขนาดนั้นคุณ

ต้องพังงะออกมาเลย พังงะเลยอะ

เอานี่เด้งเด้งโอ้โห กู้ภัยเขาทำได้ทุกอย่างจริงๆ

นึกว่าไขควงโอ้โหหมุนติ้วติ้วติ้ว คือเขาอาจจะต้องแบบ

ตอนนี้เอวคดไปแล้วนะ

ใช่จริงกู้ภัยทำได้ทุกอย่างนะ

ช่วยเหลือคนแล้วช่วยเหลือสัตว์แล้ว

คือถ้าวัดจากความสามารถในการเต้นน้องใบตอง

เขาจะนึกเขาจะนึกว่าดิฉันโดนน้ำร้อนสาดมาดิ

จับไม่ได้
ถ้างั้นให้เป็นนางฟ้าของเหล่ากู้ภัย

ระวัง เอาพอ